ไปดูสภาพของเด็กน้อยวัยห้าขวบ
ถูกแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
จนตาปิดทั้งสองข้างเลยตาบวมตาปิดเลย

นำตัวเด็กเข้าแจ้งความกับตำรวจคุณดู
สภาพของเด็กหญิงอายุห้าขวบ
ค่ะ ตาบวมช้ำปิดทั้งสองข้าง
แล้วก็ตามลำตัวมีรอยบาดแผลลอยฟกช้ำ
ปูดบวมเต็มไปหมดเลยนะครับ
ถลอกเต็มร่างกายเลยนะฮะ
ตำรวจนำตัวเด็กพร้อมด้วยหญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปีแม่ของเด็ก
แล้วก็นายประสิทธิ์หอยทองอายุ ยี่สิบห้า ปีพ่อเลี้ยงของเด็ก
จากบ้านพักคนงานซอยเพชรหึงยี่สิบเอ็ดอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการมาสอบปากคำที่สพพระประแดงนะครับ
โดยมีนางสาววันนิดารักษาเพื่อนบ้านร่วมให้ปากคำ
และเป็นพยานให้กับเด็กหญิงเพราะเพื่อนบ้านสุดจะทน
ทนไม่ไหวได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เด็กถูกทำร้ายร่างกายบ่อย
โดยแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตรวจดูอาการของน้องวัยห้าขวบนี้คุณ
พบว่าในอาการสาหัสนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจากพระประแดงแล้ว
เดี๋ยวไม่ตีแรงหรอก เออแล้วหน้าเนี่ยไปโดนอะไรมาตรงไหนเร็วๆคุณตำรวจ

ดีเลยนะก็ได้แต่
ตามกฎหมายใหม่เขาไม่ให้ตามคนทำนะ

ชุดแบบไหนแต่ทำให้ป้าดู
ที่หน้าเหรอ ใคร

โตโยต้าราชบูรณะ โตโยต้าราชบูรณะ เขาเป็นคน
แล้วทางไฟแนนซ์มันให้มาหรือว่าไอ้คน

เซลล์ อ๋อแล้วมันทำอะไรอีก
ซึ่งในส่วนเพื่อนบ้านของครอบครัวนี้ก็

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

รายนี้ร้องไห้อยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันภายในบ้าน

จากมองว่าเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วก็ไม่เคยเห็นบาดแผลของเด็กจนกระทั่งช่วงสายของเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงเด็กร้องหนักมากนะครับ
ร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปดู
กระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานี้ได้ยินเสียงร้องหนักขึ้นกว่าทุกครั้งอีก

ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยดู
จนพบตัวเด็กแล้วก็พบว่าเด็กได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก

ทีนี้ดูทางฝากฝั่งพ่อเลี้ยงบ้างค่ะคุณผู้ชม
นายประสิทธิ์ก็บอกว่าเขาเพิ่งคบหาอยู่กินกับแม่ของเด็กได้
ไม่กี่เดือนนะคะ เออแล้วไอ้แผลที่เบ้าตาของลูกเลี้ยงเนี่ย สักสามเดือนนะ
นายประสิทธิ์พ่อเลี้ยงนะบอกว่ายอมรับว่าก่อเหตุ

แต่นายประสิทธิ์เขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าที่ผมทำเนี่ยผมสั่งสอนไม่ให้เด็กไปลักขโมยของคนอื่น
บอกว่าเด็กมีนิสัยชอบไปขโมยของคนอื่น
ก็เลยต้องตีเพื่อไม่ให้ไปขโมยของใครอีก

แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วงกลางวันที่ตนออกไปทำงาน
เด็กจะถูกแม่แท้ของเด็กตีด้วยหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะเด็กห้าขวบไปขโมยของคนอื่น
ต้องโดนตบเบ้าตาขนาดนี้เลยหรือ
ฟังเสียงนายประสิทธิ์พ่อเลี้ยงหน่อยละกัน
กันค่ะ ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้ว สองวันที่แล้ว สามวันที่แล้ว ตีเรื่องอะไร

ตัวพ่อเลี้ยงเด็กยอมรับว่าเป็นคนตีนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่แท้ตีด้วยหรือเปล่า
ถามทางด้านแม่แท้ของเด็กบ้างนะครับ
แม่แท้ก็อ้างบอกว่าบอกว่าไม่ได้เป็นคนตีลูกจนตาปิด
คือก่อนหน้านี้ลูกสาวตกบันไดด้วยความดื้อ
ก็เลยตีเพื่อให้ลูกหลาบจำเท่านั้นเอง
ไม่ได้ตีเข้าไปที่ตาไม่ได้ชกเข้าไปที่ตานะครับ
ส่วนที่ตาปิดนั้นเนื่องจากช้ำจากการตกบันได
ตัวเธอเองก็ไปซื้อยามาให้ลูกกิน
เนื่องจากไม่มีเงินพาไปโรงพยาบาล
ส่วนแฟนนุ่มของเธอนั้นเธอก็ไม่ทราบว่าแฟนนุ่มเธอ
หรือว่าพ่อเลี้ยงของเด็กก่อเหตุกับลูกด้วย
มาทราบจากปากของลูกตอนที่ตำรวจสอบปากคำ
แล้วเด็กพูดเมื่อกี้บอกว่าก็ผัวของแม่นั่นแหละ
ก็คือพ่อเลี้ยงเป็นคนตีนะครับ
ฟังเสียงแม่ของเด็กหน่อยนะฮะ
ตีล่าสุดวันไหน ตีล่าสุด เมื่อวาน เมื่อวานซืนค่ะที่เขาเล่นตบบันไดอะน่ะหนูตีจริง ไม่ตีค่ะแค่ขู่เขาเขาก็ร้องแล้ว ใช้มือตีแต่ไม่เคยเอาไม้ตีเลยค่ะ แล้วเมื่อวานตีไหม แล้วใช้อะไรตีแต่ละครั้งอะ แล้วตีลูกบ่อยไหม
ขณะที่ปู่ของเด็กหญิงทราบเรื่องก็ตามมาที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องพ่อเลี้ยงรายนี้ให้ถึงที่สุด
แล้วก็รับไม่ได้ที่ทำกับหลานสาวอายุห้าขวบอย่างนี้นะครับ
หลังจากสอบปากคำทั้งแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็ก
ถูกปล่อยตัวไปก่อน และตำรวจจะเรียกมาสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมรอผลการตรวจร่างกายเด็กจากแพทย์
และสอบปากคำเด็กต่อหน้าสหวิชาชีพด้วยนะครับ
รวมถึงส่งทั้งแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็ก
ไปตรวจสอบปัสสาวะหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีการประสานทางญาติมารับตัวของเด็กวัยห้าขวบ

แล้วก็พร้อมที่จะรวบรวมหลักฐาน
ดำเนินคดีพ่อเลี้ยงและแม่ของเด็กต่อไปนะครับ